ต่อไปนี้นะนัทพงศ์จะกินหอยหวานหอยแคลงนะ
จะเอาช้อนบี้ดูก่อน
ครับเขาเจอมุกเมโลกัน

มุกเมโลกันในหอยหวานในหอยแคลงเขาก็เจอ

ครั้งต่อไปวันนี้เลยไหม รีบ เออ
เริ่มกันที่มุกเมโลในหอยหวาน

ผู้โชคดีรายนี้คือนางสำรานทองเหลืออายุสามสิบหกปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหกตะบนคำบงอำเภอบ้านผืออุดรธานีครับ
ซื้ออาหารทะเลมาจากร้านหมูกระทะในตำบล

มีหอยหวานครึ่งโลเอามาปิ้งย่างกินกันนะฮะ
ฉลองวันเกิดของเธอเมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
นางสำรานเล่าบอกว่าพอกินหอยหวานเข้าไปกุ๊บ
เคี้ยวไปโดนอะไรแข็งนะฮะ
คายออกมาเป็นมุกสีส้ม

ก็เลยรู้ว่านี่มันมุกเมโลนี่นะ
มันเกิดในหอยธรรมชาติมีราคาหลักล้านขณะนี้

และพัฒนาอัญมณีตรวจสอบและออกใบรับรองให้แล้ว

เจอมุกเมโลเนี่ยเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมาก

คิดว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่สุดพิเศษนะครับ
หากมีใครสนใจจะซื้อจะขายเหรอ
แต่ถ้าให้ราคาไม่ดีก็จะเก็บไว้ก่อนจะทำเครื่องประดับใส่เองนะครับ
โดยก่อนเจอมุกเมโลฝันนะเนี่ยเนี่ยฝัน

ไม่รู้นะผมไม่รู้นะอันนี้ผมอ่านตามข้อมูลนะ

ส่วนผู้โชคดีคนต่อมาคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่ตะบนตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

แล้วเจอในส้มตำหอยแคลงด้วย

นางสาวปรีชาตินะครับปรีชาติบุญมาอายุยี่สิบเก้าปีเล่าบอกว่า
ปีที่แล้วนะพี่พี่สาวหนูนะไปสั่งส้มตำหอยแคลงที่ร้านส้มตำเจบี้มากิน
กินไปกุ๊บเหมือนกันเจอก้อนแข็งกลมในดอมในในจอเนี่ยนะ
วันต่อมาไปสั่งอีกไปสั่งอีกสงสัยจากร้านเดียวกันเนี่ยนะครับ
เจอเหมือนกัน อีกวันก็เจอแต่เม็ดมันไม่สวยกลมเท่าของพี่สาวนะฮะ
ที่เก็บไว้เนี่ยเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะจนมีข่าวว่าเจอมุกเมโลที่นั่นที่นี่ในหอยแมลงภู่ในหอยหวาน
ก็เลยมาดูอีกครั้งแล้วเดี๋ยวจะส่งสถาบันเหมือนกัน จะตรวจสอบดูซิว่าเพราะส่วนใหญ่เราเห็นคือมุกเมโลมันจะออกสีส้มๆหน่อย ครับ
อันนี้สีขาวไม่รู้มุกอะไรล่ะแต่ถ้าดีก็จะให้ออกใบรับรองมาเช่นเดียวกันครับ